ช่วยดูกันหน่อยหมาใครครับหมาหลงไปเกาะรถของชาวบ้านเขาสงสาร
เอาไปหาตามเจ้าของจะเจอไหมไปดูหน้าตามันก่อนครับว่าจะน่าสงสารขนาดไหน นี่นะผมจะไปทำงานนะ

เขาที่ถ่ายคลิปเขาเป็นคนรักหมาอยู่แล้วชื่อว่าคุณธันวา
คุณธันวาบอกว่าเมื่อวานตอนเช้า
ผมขับรถไปแถวปากช่องอำเภอจอมบึงเนาะที่จังหวัดราชบุรี
ไปเจอหมาตัวนี้วิ่งกันอยู่แล้วมันเหมือนรถจะชน

แต่ระหว่างนั้นติดธุระทำงาน
พอทำงานเสร็จกลับมาจะกลับไปที่นครปฐม
ขากลับช่วงเที่ยงยังเจอมันอยู่เลย
แล้วมันก็เลยวิ่งมาเกาะรถกับคุณผู้ชม

ก็เลยไปซื้ออะไรอะนมใช่ไหมซื้อลูกชิ้น
ซื้ออะไรให้มันกินแล้วก็เอารูปลงเฟซบุ๊ก

สุดท้ายต้องขอบคุณคุณธันวาที่ทำแบบนี้เพราะไปเจอบ้านของมันแล้ว
ห่างจากจุดที่มันอยู่ สี่ถึงห้า กิโล
นี่ครับตอนเย็นก็เลยพามันไปส่งเจ้าของที่บ้านไม่รู้มันมายังไง
ก็เลยฝากโอ้ยคุณเจ้าของล่ามให้ดีนะ
อย่าให้มันออกไปอีกนี่มันวิ่งกลับมาที่บ้านแล้ว
นี่ดูทรงแล้วจะเป็นหมาเลี้ยงวัวเนอะ
คุณธันวาบอกว่าที่ผมต้องทำแบบนี้เพราะผมเป็นคนรักหมาเหมือนกัน
สงสารกลัวมันโดนรถชนนะครับ เออ ค่ะโอ้โหนี่ความฉลาดนะคะ นะ